พักก้าวไกลเขาสัมมนากันที่ไหนนะ
ชนบุรีมั้งใช่ไหม ชลบุรีนะ อ่าใช่

ด้อมส้มคุณสนใจเฉพาะที่ที่นู่น
อย่าสนใจการสัมมนาของพักเพื่อไทยเด็ดขาด
เพราะว่าคุณอดีศรเพียงเกตเมื่อวานนี้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง

อ่า ก้าวไกลเขาได้ร้อยห้าสิบเอ็ดแน่นอน
ประเพณีให้เขาเป็นฝ่ายบริหารไป

สิบเอ็ด เสียง เมื่อได้บริหารแล้วคุณ
จะหาวเอาเดือนเอาดาว จะมา
ช่างตั้งอยู่อยู่หน้าคุณภูมิธรรม นะฮะ ค่ะ
เพราะว่าคุณภูมิธรรมเป็นคนส่งสัญญาณออกมาจากพรรคเพื่อไทย
ว่าเพื่อไทยคิดแบบนี้คือ
ก็ก้าวไกลก็เอาประธานไปดิ
เพื่อไทยก็เอาสองประธานเอาสองรองประธานมา
คนนี้ไม่ยอม คนนี้บอกถามในพักยัง
ในพักนี่ที่เขานั่งอยู่ข้างล่าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาไม่ยอมนะ
ยังไงเขาบอกเพื่อไทยก็ต้องเป็นประธานสภา
นายอดีศรเพียงเกตออกตัวเป็นคนแรกเลยครับคุณผู้ชมฮะ
ลุกขึ้นแสดงจุดยืนเพื่อไทย
ไม่ควรยกตำแหน่งประธานสภาให้กับก้าวไกลเขา
โดยเปรียบเทียบบอกว่าด้อมส้มอย่าฟัง
ไม่อยากให้เณรและพระบวชใหม่มาเป็นเจ้าอาวาสครับ
โอ้โหหลายคนสงสัยว่าทำไมหมอแคนอดิศรคนนี้นะครับ
ถึงเล่นหนักขนาดนี้คำตอบก็คือโอ้โหก็ดูประวัติเลยดิ

คุณอดิษรอยู่วงการการเมืองมาเท่าไหร่ยี่สิบกว่าปีนะครับ
รู้นะว่าทำยังไงถึงจะแม่นะครับถูกจับตามองนะครับ
แล้วก็ถ้าผลงานเข้าตาเนี่ย
ก็แม่ก็ยังไม่จัดโผล่คอลโมหรือเปล่าหรือเปล่า
อันนี้เขาตั้งข้อสังเกตกันนะนะครับ
หมอชนน่านหัวหน้าพักเพื่อไทยว่าไง
รับว่ามีความไม่พอใจเกิดขึ้นในพักจริง
แต่ความเห็นต่างมันเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนแสดงความเห็นได้เต็มที่
ส่วนอนาคตจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับ
ก็ต้องแม่ทบทวนเรื่องนี้กันใหม่หรือเปล่า
ยังต้องรอคำตอบนะครับจากทางเก้าไกลเพียงอย่างเดียวหรือเปล่า
แต่นะฮะเนี่ยไม่แก้ปัญหาด้วยการโหวตในสภาแน่นอนนะครับ
ส่วนผลการประชุมของพักเพื่อไทยไม่ได้มีข้อสรุปในเรื่องนี้
แต่เป็นการแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกัน

มันไปไกลถึงว่าเดี๋ยวจะมีคนเสนอชื่อคุณสุชาติ
แล้วเดี๋ยวจะมีคนไปโหวตให้นะครับ

เฮ้ยมันจะพลิกเกมพลิกการจัดตั้งรัฐบาล

แต่ไม่รู้คนที่จะเสนอชื่อคุณสุชาติเนี่ย

แล้วถ้าสมมุติว่าหาทางออกไม่ได้หานายกคนกลาง
มีชื่อของพลเอกประวิทย์วงสวรรค์ขึ้นมาอีก
พลเอกประวิทย์วงสวรรณตอนนี้อยู่ไหนอะ

ใช่ค่ะ ตอนนี้ไปอังกฤษเพราะว่า

บางคนเขาบอกไปดิวรับอะไรกันบางอย่างหรือเปล่า
แล้วเมื่อกี้คุณทักษิณกับคุณยิ่งรักอยู่ไหน?

อยู่ยุโรปอะ ก็พูดไปแต่จริงพลเอกประ

เขาบอกว่ามันเป็นแผนที่วางเอาไว้อยู่แล้ว คนใกล้ชิดท่านก็บอกนะว่า คือแผนที่วางไว้ เพราะจะไปดูแข่งม้า เออ จะไปอยู่แล้วเป็น กำหนดการที่ วางไปแล้ว อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแผนอะไร อ๋ อ แต่คุณผู้ ชมฮะนักวิเคราะห์นัก วิชาการ

มันอาจจะยังเกิดขึ้นได้นะคุณผู้ชมนะ

เล่นการเมืองแบบนี้รอบหน้าศูนย์พันนะ
นี่นักวิชาการเขาวิเคราะห์นะ
ผมไม่ได้วิเคราะห์เองนะ ใช่

เมื่อวานเป็นวันที่สองของการให้สอสอเนี่ย

เมื่อวานมา ห้าสิบห้า วันแรกมา สามสิบ

พลังประชารัฐ สามสิบห้า นะ เพื่อไทย สิบห้า ประชาธิปัตย์ สิบสอง
แล้วก็มีประชาชาติกับไทยสร้างไทย
ส่วนวันนี้ค่ะเพื่อไทยเขาก็นัดกันจะไปรายงานตัวพร้อมกัน
เหมือนกับพักรวมไทยสร้างชาติ
แล้วก็หนึ่งเดียวของเสรีรวมไทยก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นั่นเองค่ะ

อีกเรื่องหนึ่งอยากรู้ไหมความเคลื่อนไหว
โอ้โหเสียงแบบนี้ต้องอยากรู้เลยน้ำแข็งเอ้ย

มีรายงานว่าคณะทำงานของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ทยอยเก็บของใช้ส่วนตัวออกจากห้องทำงานแล้ว
โดยเฉพาะพระพุทธรูป
ที่พลเอกประยุทธ์นำมาบูชาที่ห้องทำงาน
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ก็ทยอยนำกลับบ้านพักไปแล้วบางส่วนนะคะ